เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่สงขลาหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้ท่านเห็นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตาย
ต้องบอกว่าสามารถจับภาพไว้ได้ทุกวินาทีที่เกิดเหตุ
ยกเว้นตอนที่ถูกยิงค่ะนะฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่คนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาตรงกระจกด้านข้างแล้ว

แล้วมีกระบะคันหนึ่งขับมาปาดหน้าดักหน้า
จะไปส่งหัวปลาสดนะฮะ
แล้วจะเห็นผู้ชายสองคนลงมาจากกระบะ

แต่ก็จะเห็นอีกคนนึงลงมาจากประตูฝั่งคนขับ

แล้วจะเห็นจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่ขี่มา

อีกคนนึงก็จอดจักรยานยนต์แล้วก็ลงไป
ปรากฏว่าคนขับรถกระบะคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย

ภรรยาบอกว่าระหว่างทางสามีโทรมาบอก
บอกว่าเนี่ยมีรถขับมาปาดหน้า
บอกจะขอตรวจค้น

เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยท่านผู้ชม แล้วพวกนี้ก็พากันขับรถขี่รถหายไปเนี่ย
ภรรยาขี่จักรยานยนต์ตามมาที่สามีบอก เขาถูกยิงตายแล้ว

แล้วสามคนนี้นะครับวันนี้ตกลงเข้ามอบตัวแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่อศสองคนแล้วอีกคนนึงเป็นทหารนะครับ
ตอนที่ ญาติของผู้ตายคือนายดือรอแมสุรงอายุสามสิบสามปี
หรือว่าบังแมพ่อค้าหัวปลาสดเขารู้ข่าวว่าผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวนะ
เขาก็ไปรอดูที่สพคูเต่า
นี่ฮะ เดี๋ยวดูช่วงที่ญาติเขาตะโกนถามกันนะครับ
ญาติบอกไม่ต้องปิดหน้าเลย จะปิดหน้าทำไมไปยิงเขาตายเนี่ยนะ

บนถนนสายบ้านโหนดท่านางหอมอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ผู้ที่มามอบตัวสองคนเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับ
มีนายเพลินชัยสุวรรณรัฐอายุสี่สิบเอ็ดหรือว่าจาแรม
ถ้าดูจากคลิปกล้องหน้ารถ นายเพลินชัยหรือจาแรมคือคนเสื้อเทา
คนที่ถือปืนอยู่ในคลิปนะครับ
อีกคนนึงคือนายประดิษฐ์จุนนวลอายุสามสิบสามหรือไนโก้
เป็นเสื้อน้ำเงินคนขับรถกระบะ มามอบตัวกับตำรวจสพคูเต่านะครับ
ทั้งคู่มีภาพปรากฏชัดเจนอยู่ในกล้องหน้ารถของบังแมนะครับ
ขณะที่นางมาริยะเขปันภรรยาของผู้ตายพร้อมกับญาติ
เดินทางมาดูหน้าผู้ก่อเหตุยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
โดยบอกว่าขณะเกิดเหตุสามีขับรถบรรทุกหัวปลา
จะไปส่งโรงงานปลาป่นที่อำเภอเมืองสงขลา
โทรมาหาภรรยาด้วยน้ำเสียงตกใจบอกว่ามีรถกระบะขับตามมา
แล้วยิงยางรถจนแตก มาเรียกจะให้ลงจากรถจะขอตรวจปัสสาวะ
แต่สามีไม่ยอมลง แล้วก็โทรหาภรรยา
ภรรยาก็ได้ยินเสียงโต้เถียงกันก่อนจะขาดการติดต่อไป
ก็รีบขี่จักรยานยนต์ตามไปดูในจุดที่สามีบอก
ปรากฏว่าไปถึงสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ไม่ถึงห้านาทีค่ะไปก็คือเห็นสภาพเขาก็คือจะหมดแล้วอะค่ะ แต่ก็ไม่ไม่เห็นคนร้ายไม่เห็นอะไรเลยด้วยมันเป็นเวลา

ก็มามอบตัวนะฮะเป็นทหารนะฮะ จ่าสิบเอกทรงวุฒิ บุญรัตน์อายุสามสิบสามปีสังกัดฝ่ายสรรพวุธมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือเขาก็มามอบตัวหลังจากที่เขาปรากฏ ภาพ

แต่จ่าสิบเอกทรงวุฒิเนี่ยบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย

ที่เห็นในภาพก็คือขี่จักรยานยนต์มาพอดี
ขี่ผ่านมาแล้วรู้จักอศสองคนที่ลงจากรถกระบะ
มาตามภาพในกล้องอะก็เลยแวะจอดดูเท่านั้น
ภรรยาของจ่าสิบเอกทรงวุฒิบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าสามีของเธอไม่รู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
แต่ถ้าถามว่ารู้จักอศสองคนนั้นไหมรู้จัก

ช่วงเกิดเหตุเธอได้โทรไปหาสามี
เพื่อตามให้เดินทางจากค่ายกลับมาบ้าน
แล้วระหว่างทางที่สามีขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
ขี่ผ่านไงเห็นอศสองคนนี้รู้จักกัน
ลงมาก็แวะดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็เท่านั้น
ถึงเขาก็เจอเหตุการณ์เนี่ยถึงเขาก็เลยแหวะทักทักเพราะว่ามันคนในหมู่บ้านไงพี่พอบางโน่นนั้นคือมันเป็นหมู่บ้านเก็บเก็บถึงเราก็รู้จักเขานะอ๋อสองคนนี้ก็ไม่ใช่ไม่รู้จักเพราะคนในหมู่บ้านเราก็รู้จักพี่ เขาก็แหวะทักทายเขาว่านั่นเนี่ยเออเขามีเรื่องแต่เขากับช่างเขาเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกันเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราพี่เออการพาลูกไปเล่นนั่งเล่นตามปกติต่อเส้นเลยถึงพอเราไปบ้านก็ว่าเนี่ยเฟ้นมีอยู่ในข้าวกันก็บอกว่าพี่ไปกันพี่เป็นทหารก็คือพี่ลบขายเสร็จแล้วกับพี่ก็มามอบตัวเลยเป็นไง อืมทีนี้เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

จาแรมกับไนโก้จอดรถที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน
แล้วก็เข้าไปถามหาคนชื่อนัท

ทั้งคู่ก็เดินไปขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนน
รถของผู้ตายขับผ่านหน้าไปค่ะ

โก้เป็นคนขับจ่าแรมนั่งฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับ ก็ขับไปปาดหน้ารถของผู้ตายตามภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ แล้วทั้งคู่ก็ลงมาจากรถคนถือปืนลูกซองยาวอะคือจ่าแรม
ถือปืนลูกซองยาวลงมาด้วย
ผู้ตายเห็นท่าไม่ดีก็พยายามเบี่ยงรถหนี
จ่าแรมยิงไปที่ล้อรถหนึ่งนัดอ่า

เรียกให้ผู้ตายลงมาอ้างว่าขอตรวจปัสสาวะแต่ผู้ตายไม่ยอมลงจากรถ
เนี่ยยิงเขาไปสี่นัดเขาเสียชีวิตคารถ

ขับรถเร็วแล้วต้องยิงเขาตายขนาดนี้เหรอ
โอ้โห แล้วตัวเองมีสิทธิ์อะไรไปไปเรียกไปตรวจไปค้นอะไรเขาใช่ไหม
แล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่ตัวเองไปตามหาด้วย
ใช่ เพราะเขาคือบังแมเขาเป็นพ่อค้าหัวปลาสด

แล้วบางทีรถที่ส่งสินค้าอาหารทะเลแบบนี้บางทีเขาก็ต้องใช้ความเร็วพอสมควร

เราก็เลยไปคุยกับพ่อของในนัทด้วยนะ ที่อสทั้งสองคนไปถามหา เออ ครับ
พ่อบอกว่าก็ก่อนเกิดเหตุตัวผู้ก่อเหตุไปหาที่บ้าน
ก็อยู่หลังร้านขายของชำมาแหละ
แต่ทั้งสองคนถือปืนไปคนละกระบอกอะแล้วก็ไปตะโกนหาลูกเขาอะ

จาแรมอ้างว่าในนัทไปขโมยอุปกรณ์หาปลาไป
แต่พ่อก็เลยบอกว่าลูกชายไปต่างจังหวัดก็มากันสองคน
ถือปืนมาทั้งคู่มาถามหาลูกก็เลยบอกลูกไม่อยู่

ออกจากบ้านไประหว่างออกจากบ้าน
เอาปืนลูกซองยิงขู่ขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่งด้วยอะ
ก็คือโมโหตั้งแต่เรื่องนี้แล้ว
แล้วมาเห็นรถผู้ตายขับเร็วขับผ่านไป
โมโหเขาอีกไม่ได้รู้จักอะไรกับเขา
โมโหเขาอีกไล่ตามเขาไปยิงเขาเนี่ยค่ะครับ
ก็ออกจากบ้านบ้านของพ่อในนัทไปได้ประมาณสิบนาทีค่ะ

ก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อน

เพราะว่าอารมณ์โกรธไปหาในนัทในนัทไม่อยู่
พ่อบอกว่าไม่อยู่โมโหเอาปืนลูกซองยิงขึ้นฟ้า
เจอรถผู้ตายขับผ่านอะคาดว่าไปโมโหเขาอืม
ก็มากันสามคน พอเราเครื่องมา มาคนหนึ่ง คิดว่ามามาส่ง ก็มาตามร้านค้าร้านค้าเลย
บ้านผมโรงงานแล้วด้านหลังกาว่า บ้านผมมันอยู่ตรงไหนถึงก็จะก็จะก็เด็กมา แต่ก็เด็กไอ้ป้าเลย
ที่บ้านผมถึงผมผมว่าเนี่ยก็เล็กกันไหนดีๆเลยอะ อย่างแต่เลี้ยงกูอะไรอะมันมันปา
ว่าไม่ได้ไปขโมยของอะไรนะครับตอนนี้ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับอศทั้งสองคนแล้ว
กรณีไปข่มขู่เขาถึงบ้านนี่นะ มีเรื่องของคดีของทั้งสองคนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการสอบปากคำอศทั้งสองคนสารภาพว่า เป็นคน ยิงนายดือรอแม
หรือว่าบังแมจริงนะและบอกว่าในช่วงนั้นอยู่ในอาการมึนเมา
หลังเกิดเหตุเอาชุดที่ใส่ในวันนั้นไปเผาทิ้งเลยนะเอาชุดไปเผาทิ้งเลย
ส่วนจ่าสิบเอกทรงวุฒิปฏิเสธข้อหานะครับเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาแค่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเท่านั้น
แล้วก็แวะดูเพราะว่ารู้จักกับสองคนนั้น ตำรวจได้คุมตัว นายประดิษฐ์ไปชี้จุดที่เผาเสื้อตามคำให้การนะครับ
ซึ่งบอกว่าไปเผาที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนตะบนเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา
ปืนของกลางพบว่าเป็นปืนเถื่อนไม่ใช่ปืนของราชการนะฮะ
ซึ่ง ในส่วนของจ่าสิบเอกทรงวุฒิเนี่ยที่ให้การปฏิเสธนะอีกสองคนสารภาพว่ายิงบอกว่าเมา
ทั้งหมดนะครับทั้งสามคน ตำรวจไม่ให้ประกันตัวนะฮะในชั้นของตำรวจณขณะนี้นะครับ
โดยได้แจ้งข้อหาทั้งสามคนก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธและกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเรื่องของการปลอมเอกสารราชการเนื่องจากเครื่องหมายทะเบียนปืนนั้นถูกขูดลบนะครับ
ส่วนศพของบังแมวันนี้ทางภรรยาก็ได้ทำพิธีฝังตามศาสนาอิสลาม

เมาฮะ แล้วไปยิงเขาตายเนี่ย ครับ จริงจริงเลยอะ ค่ะ